หนึ่งเขาไปร้องนะคะขอให้เจ้าหน้าที่ขอให้ตำรวจไปดูหน่อยเถอะ
เพราะว่าญาติเขาเนี่ยสามคนถูกร่างทรงค่ะ
กักขังให้อยู่ในสำนักปฏิบัติ
บอกว่าญาติถูกทุบตีถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็หลอกให้ทำบุญถวายสังขทานทีละหลายๆครั้งรวมๆกันหลายๆพัน
สุดท้ายเนี่ยยอดเงินกลายเป็นแสนเลยนะคะ
ล่าสุดเพจดังเขาประสานตำรวจให้เข้าไปช่วยเหลือจนปลอดภัย
แต่ว่าอยากให้ไปดูปฏิบัติการตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือกันหน่อยค่ะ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
คุณแม่ปลอดภัยใช่ไหมคุณแม่บอกใช่ใช่ปลอดภัยทุกคน
นี่นะคะเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปยังสถานปฏิบัติสำนักปฏิบัติแห่งนี้
แล้วเหตุการณ์นี้เพจ เฟซบุ๊ก บ้านเฮียชาญไลฟ์เหตุการณ์ขณะเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
มีทั้งหมดสามคนด้วยกันคือนางศรีอายุหกสิบแปดปี นางไก่อายุสี่สิบห้าปีแล้วก็นางสาวเออายุสิบเจ็ดปี อืม
ให้ทั้งหมดออกมาจากสถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี
หลังนางสาววิอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นหลานของยายศรีเขาขอความช่วยเหลือไปยังเพจ
ให้ช่วยพาญาติทั้งสามเนี่ยออกมาจากสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง
โดยอ้างว่าทั้งสามคนถูกผู้ที่อ้างว่าเป็นร่างทรง พระศรีอริยเมตไตรกักขังหน่วงเหนี่ยวและทุบตีไม่ยอมให้กลับบ้านค่ะอืม
โดยยายศรีก็เล่าให้ฟังว่ายายเนี่ยเข้าไปปฏิบัติธรรมที่สถานแห่งนี้ครั้งแรก
ยายบอกว่าก็ไปพร้อมกับ สามี โดย เข้าไป ปั้นพญานาค แต่ว่าพอยาย ปั้นเสร็จจะ ขอกลับบ้าน เข้าไปแล้วมัน สอง อย่างสองอย่างแบบว่า
ร่างทรงไม่ยอมให้กลับ บอกว่าให้อยู่หลายๆเดือนก่อนอยู่ไปอยู่มายายบอกว่าเนี่ย อืม
กลายเป็นว่าอยู่มาสามปีแล้ว จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
ร่างทรงขู่ว่าจะมีอันเป็นไป แล้วตอนที่อยู่ใน สำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยนะจ่าย เจ้ากรรมนายเวร
ก็ถูกทุบตีโดยคนที่ตีบอกว่าเป็นการตีเอาสิ่งไม่ดีออกจากตัว
นอกจากนี้ยายบอกยังโดนบังคับทำบุญถวายสังฆทานด้วยนะ
ถวายทีเนี่ยชุดละ หนึ่งพัน ถึง หกพัน บาท รวมๆแล้วหลายครั้งเนี่ยเป็นเงินกว่าแสนบาท
ตอนแรกก็เชื่อแต่ว่าหลังเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าโดนหลอก

แล้วยังมีอีกหลายคนที่ถูกหลอก

ไว้ที่สภ.นาเยียแล้วค่ะโดย

แล้วก็เอาผิดกับสำนักปฏิบัติธรรมนี้ต่อไปค่ะ